เป็นเรือลากจูง ลักษณะเหตุการณ์คล้ายๆกับที่เคยเกิดหลายต่อหลายครั้งในแม่น้ำเจ้าพระยา
เพราะว่าจู่เนี่ยเรือมันล่มมันอับปางลงเป็นนาทีระทึกดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะ มา โอ้ย เอ้ยมีคนตก บัง ตกอยู่ซอกเรือเหรอ เฮ้ยมีคนตก มามีคนตกด้วย มามีคนตก ยังไง ใช่เสื้อสีแดงคน เฮ้ยฮาม ไหน ฮามเสื้อสีแดงใช่คนใช่ไหมน่ะ หนูหนูเขาเอาเรือไปช่วยแล้ว
นี่ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อตอนช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
ที่ตรงลูกศรชี้นั้นนะครับ
นั่นน่ะเป็นเรือลำที่มันมันเอียงกระเท่เล่

อะ ดูภาพอีกสักครั้งหนึ่ง โอ้ย
เพราะว่ามีวงกลมสีแดงด้วยนั่นคือคนนะครับ
ย้อนกลับไปที่ภาพจุดเกิดเหตุและจุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งฮะ
นี่แล้วเห็นไหมหัวคนนั่นนะฮะ

ใช่ครับ แล้วน้ำเชี่ยวกรากด้วยนะครับ อ๋อ ค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่พระนครศรีอยุธยา
ทางด้านของผอสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขา
พระนครศรีอยุธยาเนี่ยท่านบอกว่าได้รับแจ้ง
ว่าเกิดอุบัติเหตุเป็นเรือยนลากจูง

จุดนี้คือแถวหน้าวัดประสาท
ในอำเภอพระนครศรีอยุธยาครับ
แต่ว่าโชคดีมากครับคุณผู้ชมคุณขวัญ
ว่าไม่มีคนเจ็บไม่มีใครสูญหาย

ก็เลยรีบไปตรวจสอบไปพร้อมกับเรือตรวจการนะครับ
ก็ไปเจอกลุ่มเรือยนลากจูงเนี่ย
คือมีเรือของชาวบ้านอันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลย

ทำให้ทุกคนที่อยู่บนเรือลำนั้นเนี่ยปลอดภัยนะฮะ ค่ะ
ในขณะที่ลำเรือเองเนี่ยก็จมสูญหายไปในแม่น้ำป่าสัก
แล้วก็มีการผูกเชือกกับเรือยนลากจูงเอาไว้
เพื่อจะได้กำหนดจุดว่าตรงไหนที่เรือมันจม
จะต้องมีการช่วยเหลือกู้ขึ้นมาอย่างไร
ทีนี้คนที่เขาขับเรือรับนักท่องเที่ยว

กำลังรอนักท่องเที่ยวตรงจุดเกิดเหตุพอดีเลย
แล้วสายตาเนี่ยมันเหลือบไปมองเห็นเรือลากจูงที่ลากกันมา

จังหวะนั้นดูภาพมุมสูงนี้นะฮะ
เขาบอกว่าเห็นคนบนเรือสองคนเป็นผู้ชายและผู้หญิงเนี่ย

ก็เลยตัดสินใจครับขับเรือยนเข้าไปยังจุดเกิดเหตุ
ต้องการจะช่วยสองคนนั้นให้ปลอดภัย

เขาเดินออกมาเลยเหรอ อ๋ อ พอ จมแล้วเรือพอเรือเอียงปุ๊บเขาก็ไหลตามเรือมาแล้วเขาก็ กระโดดออกมาดีว่ากระโดดออกมาเนี่ยแหละ เพราะว่าเรือน่ะมันจมช้าจมช้าเขาก็มีช่วงช่วงโอกาสที่ว่าจะออกจากเรือมา ค่ะ อือหือ นี่คันนี้เขาเสร็จงานพอดีแล้วเขาก็กลับเราไปช่วย ต่อดีก็พี่ก็เลย อืม แล้วพี่ก็ขับเรือไปช่วยเลย อ๋อครับผม ช่วย กันนะนะ
ข้อมูลจากทางด้านผอ.สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาค
สาขาพระนครศรีอยุธยาเล่าแบบนี้ครับว่า
จากการตรวจสอบเนี่ยเรือยนลากจูง
ไอ้ลำที่มันจมอับปางลงไปในน้ำเนี่ย
ชื่อว่าแสงเทียนลากจูง สิบสี่
เป็นลักษณะเหมือนกับเรือเทียบข้างเรือบรรทุกสินค้าครับ
มันจะต้องมีเรือทำหน้าที่ในการประคองเรือบรรทุกสินค้าจะมี ขนาบด้านซ้ายบ้างด้านขวาบ้างนะฮะในช่วงที่น้ำหลากแล้วดูความแรงของน้ำเห็นไหมฮะ เนี่ย ช่วงตรงนั้นนะใกล้ๆกับลำเรือนั่นน่ะ โอ้โหน้ำไหลเชี่ยวมากนะครับ ค่ะ อืม ๆ ใช่ ค่ะ
ตอนนี้ถามว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
อยู่ระหว่างการตรวจสอบเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้า

ด้านรองนายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยา
รับแจ้งจากศูนย์วิทยุก็เลยรีบเดินทางไปครับ

โชคดีนะครับว่าไม่มีใครได้รับอันตราย
ถึงแก่ชีวิตไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครสูญหาย
ช่วงนี้น้ำหลากหน้า น้ำมากก็อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงได้ง่าย ค่ะ
ดังนั้นอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วย
เดี๋ยวถ้าสรุปสาเหตุของเรือล่มเรืออับปางได้เมื่อไหร่
เดี๋ยวรีบรายงานให้ทราบทันทีครับ ค่ะ